ดูเรื่องต่อไปดีกว่าปกติเวลาเราจะไปซื้อพวกเครื่องเสียง
ลำโพงไมโครโฟนอย่างนี้ตามร้านเนี่ยก็ต้องให้เราทดลองทดสอบใหม่
บางคนก็อาจจะเปิดเพลงบ้างร้องเพลงบ้าง
แต่ถ้าเกิดว่าพระท่านจะไปซื้อจะต้องทดสอบเครื่องเสียงยังไงอะคะ
วะอิโตทินังเปตานังอุปกปเต อิชิตังมทิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตัวสเพปุเรนตุสังกป จันโทปนรโสยาธามณิโชติลาโสยาธา
สาธุค่ะหลวงพ่อ เพื่อติโยวิวาชันตุสัพพะโลโควินา
อ่ะสาธุอ่าไม่ทราบว่าอ่าพระท่านจะชำระด้วยบัตรเครดิตหรือจะเป็น
จบก่อนก็อาจจะอีกสักสองชั่วโมง

ตอนแรกก็นั่งคุกเข่าหลังเงียบแล้ว
เป็นมิติใหม่แห่งการทดสอบสินค้า
พนักงานทั้งร้านลูกค้าที่มาซื้อ
คือลูกค้าถ้าคุณเดินผ่านคุณต้องนั่งเลยนะ

นั่งแล้วประนมมือขึ้นมาเลยนะคะนะคะ
แล้วก็นี่หลวงพี่ท่านก็สวดไป
สวดไปจบหนึ่งบทยังไม่ตัดสินใจ

ขอบทต่อไปเป็นการลองไมค์ที่คุ้มค่า
คุ้มค่าต่อพนักงานและคนที่เดินผ่านมาช้อปปิ้ง
เพราะคุณได้บุญไปด้วยโดยไม่รู้ตัว

แล้วหลวงพี่กำลังทดสอบลำโพง
รับพรพร้อมกันทุกคนเจ้าค่ะ
สาธุ
ชาวเน็ตก็แซวกันไปต้องทดสอบยาวนะ
เพราะว่าหยุดไม่ได้คือท่านยังสวดไม่จบบทไง

อันนี้หลายคนคอมเมนต์แบบนี้คุณ
อันนี้เทสหรือเทศคะ

รู้สึกยาวมากเลยนะ

เวลาคุณไปเทสใหม่ก็จะฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่

หรืออาจจะมีสักหนึ่งบทเพลง

แต่เขาบอกว่านี่ยังไม่ได้ยาวที่สุดนะ
มาเจอหลวงพี่ที่ชุมแพรขอนแก่น
แต่ว่าเทสยาวขนาดไหนไปฟังค่ะ
ขอเชิญญาติโยมร่วมทำบุญ

นี้เป็นการเทศแบบแหล่อีสาน

เป็นการเทศแบบแหล่อีสานจริงเลย
แล้วต้องบอกว่าท่านเสียงดีมาก

อาจารย์แก่นเพชรโสพลเมธี
หรือว่าหลวงพี่แซมแห่งวัดดาวเรือง

ท่านมาทดสอบระบบใหม่ด้วยการเทสแหล่อีสานออก

เป็นการเทศแบบแหล่อีสานนะคะ
ชาวเน็ตบอกว่าโอ้โหเอาจริงฟังแล้วขนลุกเหมือนกัน

เพราะว่าไม่ใช่พระทุกรูปทุกท่านจะทำได้

เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลเหมือนกันนะคะ

ตกลงราคาเครื่องเสียงชุดเท่าไหร่คะ
รู้สึกว่าซื้อไปแล้วจะร้องดี
ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงอย่างเดียว
เครื่องเสียงก็คือทำให้ระบบของการ

ว่าระบบเบสไมค์อะไรต่างมันดี
แต่ว่าถ้าเสียงคุณไม่ดี
ก็อย่าโทษเครื่องเสียงเลยค่ะ

ก็อย่าไปโทษแล้วกันเนอะ เวลาเวลา

ไม่ต้องโทษใหม่เสมอไปก็ได้นะ

ใช่ เนาะ
แต่ว่าหวังว่าหลวงพี่คงจะได้เครื่องเสียงที่ดี ไปใช้นะคะ ถูกใจถูกใจ